ตลอดกู้โลก
แล้วก็งงใช่ไหมล่ะคะว่าขยะพลาสติกอย่างขวดน้ำถุงแกงถุงก๊อบแก๊ปที่เราใช้แล้วทิ้งเนี่ย
มันจะมาทำเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้กับรถบรรทุกรถอีแต๊ะรถไถนา
หรือใช้กับเครื่องจากการเกษตรได้ยังไง
มีคำตอบแล้วติดตามกันในตลอดกู้โลก
ไปดูขยะก่อนเลยขยะนี่นะคะเป็นปัญหาของหลายชุมชนเลยคุณผู้ชม
อย่างที่ตะบนเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเสาก็เช่นกันนะคะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ก็เลยทำให้ทางด้านนายกัมปนาทชูสุวรรณนายกอบตเกาะขนุนแหละค่ะมีแนวคิดในการจัดการปัญหาขยะ
ที่แต่ละวันเนี่ยจะมีมากถึงหนึ่งตันครึ่ง
เริ่มต้นจากให้ชาวบ้านเริ่มแยกขยะจากที่บ้านก่อน
อย่างเช่นพวกขยะเปียกขยะเศษอาหารเนี่ย

ที่กองอาคารกองช่างอบตเกาะขนุน
เขาจะนำมาทำเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง
วิธีการก็จะเอามาตากก่อนแบบนี้แหละคุณผู้ชม
เริ่มต้นขั้นตอนของการทำน้ำมันก็คือ
จะต้องเอาขยะที่ประชาชนบริจาคมา

จะทำให้น้ำมันมีคุณภาพต่ำด้วย
แล้วพอขยะแห้งทุกชิ้นเรียบร้อยปุ๊บ
ก็จะนำมาใส่เครื่องอัดก้อนค่ะ
ใส่เครื่องอัดก้อนเนี่ยใส่เข้าไปให้มากที่สุด

แล้วแต่ละเครื่องเนี่ยแต่ละส่วนของเครื่องทำตัวนี้

รอให้เครื่องสกัดน้ำมันออกมา

แต่ที่ได้เยอะที่สุดคือน้ำมันดีเซลนะคะ

อัดให้ได้ถึงประมาณ๑๕๐กิโลกรัม
จะสามารถสกัดน้ำมันได้
ราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยห้า ลิตรทีเดียว

นายกบอกว่าเคยลองทำสูงสุดแปดชั่วโมง

ซึ่งคุณภาพของน้ำมันเนี่ย
ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสะอาดของขยะด้วย
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นพวกถุงแกง

โอ้โหทำน้ำมันได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ

เอามาทำเป็นน้ำมันสำหรับการทำครัว

นอกจากที่จะใช้ในการเป็นเชื้อเพลิง
มาเป็นน้ำมันแล้ว
เอามาใช้ในการเติมรถไถนา
รถยนต์ดีเซลรุ่นเก่าใช้งานได้จริงดูสิ
โอ้โหสตาร์ทแล้วโอ้โหเครื่องติดดีทีเดียวนะคะ
แล้วไม่ใช่แค่พวกเครื่องจักรเครื่องยนต์เท่านั้นเนี่ย
หรือว่าใช้ในการเผาศพก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ตอนนี้นายกกัมปนาศบอกว่าโครงการนี้เป็นการนำร่องก่อนนะคะ
ตอนนี้มีเกษตรกรขอน้ำมันไปใช้ประโยชน์กันมากมาย
ข้อดีก็คือลดรายจ่ายในชุมชนลดปัญหาขยะไปในตัวด้วยนะคะ
ซึ่งนายกบอกอย่างนี้อีกว่าถ้าหากว่าได้รับงบประมาณมา
ก็น่าจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งตำบล
ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะหน่วยงานไหนบ้านไหนที่สนใจ
อยากจะมาศึกษาดูงานการจัดการขยะของอบตเกาะขนุน
แล้วก็ติดต่อนายกกัมปนาศได้โดยตรงนะคะ
หมายเลข ศูนย์ หก สอง ห้า สอง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานอีกหนึ่งองค์กร
ที่เอาขยะมาปรับเปลี่ยนแปรรูปให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ
และแน่นอนค่ะว่าถ้าหากทุกพื้นที่ทุกชุมชน
สามารถจัดการขยะของตัวเองได้แบบนี้
เชื่อแน่เลยนะคะว่าปัญหาขยะก็จะหมดไป
หรือว่าลดลงอย่างแน่นอนค่ะ
ตอนนี้คุณพี่พี่โรเบิร์ตของดิฉันเนี่ย
ได้เอาน้ำมันไปใส่รถไถนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ลองสตาร์ทหน่อยซิไปได้เปล่า
เครื่องติดดีเลยทีเดียวไปแล้วค่ะ
ส่วนศุกร์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรดี
ที่ช่วยกู้โลกให้ยั่งยืนติดตามกันนะคะ